สวัสดีครับ ครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ใส่สูตรมาเต็ม
สูตรเต็มเหนียวเลยวันนี้ ไม่ใส่สูตรครับ ฮะ ให้เกียรติรายการ เหมือนต่างคนต่างมาเหรอ ถูกนะอันนี้ก็คือว่าเป็นเจ้าของบริษัทนะครับผม
ลูกผมเยอะมากเลย ใช่ แต่ให้เอ่ยแล้วใช้อะไร จะดูไม่ค่อยเหมาะสม เออ
ครับผม จี แปดแปด ไม่ใช่หอยก๊อฟเหรออันนั้นสำหรับหมาหลังอาน ครับผมล่าสุดนี้ที่จันทบุรีสั่งไปเยอะเลย
มดดำใช้ด้วยไหม ฮะ เออด้านข้างมดก็หนา ฮะ หนุ่มอ่านข่าวเธอจะไปสิวเดี๋ยวจะตายที่ไหนก็เรื่องของเธออ่าน ข่าว อยากจะทำอะไรทำไปเลยเอาเร็วๆอ่านข่าวข่าวเนี่ยโอเคเขาบอกว่าอะไรเนี่ย นี่มดดำพี่เป็นสิว บีบสิว ก่อนได้ไหมบีบสิวหน่อยได้ไหม ไม่เจอคุณมานานมากแล้วสองวันอะอุ้ย กว่านั้นด้วยนะ ผมไม่เจอมดดำมาสี่วันน่ะคิดถึงอะ สี่วันสามสี่
ใช่ศุกร์เสาร์ นุ่ม นี่เห็นไหมกระดูกงอก เห็นป่ะเนี่ยสงสารไหม ไอ้เต้า ไอ้เต้ามด ไอ้เต้ามดไหนพี่ เต้าไอ้เต้ามด ที่เป็นทอมกับเออผู้ชายอะเหรอ
นุกปาย นุกปาย ไปดูข่าวแรกวันนี้นะฮะ สาวช่วยหกขวบจนฟื้นนะครับ
เขาได้โพสต์คลิปช่วยเหลือเด็กชายอายุหกขวบที่จมน้ำแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าวันนี้เนี่ยพาน้ำมาฝึกขับรถได้ช่วยเหลือเด็กจมน้ำถือว่าโชคดีมาก
ที่เราขับรถมาเจอพอดีนะครับแล้วก็ช่วยจนปลอดภัย ขอขอบคุณวิชาเรียนช่วยเหลือชีวิตมนุษย์การปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เด็กนั้นจมน้ำจึงหาวิธีช่วยเหลือครับ
หลังเคยได้รับการอบรมเบื้องต้นมาที่ประเทศนอเวย์นะฮะ
แต่ก็ไม่ได้แต่ก็กลัวมันจะไม่ทันการนะครับ
เพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยตัวเริ่มเขียวแล้ว
หลังจากนั้นเห็นเด็กคนนี้ลืมตาขึ้นมานะฮะ
ตนเองเนี่ยยอมรับนะครับว่าไม่ได้เก่ง
แต่ตั้งใจนะฮะทำเพื่อหวังที่จะ

ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ที่ช่วยชีวิตคนได้แบบไม่คิดว่าจะทำได้

ส่วนทางด้านในประสิทธิ์นะฮะอายุยี่สิบปีเป็นช่างก่อสร้างก็บอกว่า
ตนเองเนี่ยทำงานก่อสร้างใกล้กับสระน้ำแล้วก็เห็นเด็กเนี่ยมาเล่นน้ำด้วยกันทั้งหมดสามคนนะครับ
จากนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือก็เลยพากันวิ่งเข้าไปดูเด็กที่เหลืออีกสองคนบอกว่า

ก็เลยกระโดดน้ำลงไปงมหาเมื่อเอาร่างขึ้นมาปรากฏว่าเด็กคนนี้เนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะครับ
ก็เลยได้แต่อุ้มพาดบ่าเพื่อให้น้ำนั้นออกมาแต่ไม่เป็นผล
จนกระทั่งเจอหญิงคนนี้แหละครับมาช่วยเหลือเอาไว้

แบกมาแล้วปากเขียวลิ้นจุกปากแล้วอะ
พี่พี่นึกว่าเด็กเสียแล้วด้วยซ้ำไป

เด็กอ้วกออกมาข้าวออกมาเต็มปาก

มีน้ำมีโคนออกมาจากปากจากจมูกด้วย
ทีนี้เด็กก็เริ่มฟื้นแล้วทีนี้
ก็ดีใจมาก

เพราะว่าเขาบอกตอนมาเนี่ยปากเขียวลิ้นจุดปาก

พรุ่งนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ครับประวัติศาสตร์ที่ว่านายกจะฉีดวัคซีนแล้วครับผม
ครับ แต่ปรากฏว่าหลายคนบอกอ้าวแต่นักข่าวจะไปฉีดเออไปไปไปถ่ายตอนนายกฉีดวัคซีนเนี่ย
รู้สึกเขาจะไม่ให้ไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปครับแต่ก็วันนี้ก็จะมีรัฐมนตรีหลายคนนะฮะ
ที่บอกว่าพรุ่งนี้เขาประชุมคอรมอปกติประชุมคอรมอประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
รัฐมนตรีต้องไปกันครบหมด แต่ปรากฏว่าเมื่อพรุ่งนี้มีคนไม่ไปเยอะเหมือนกัน อ่าทุกวันอังคาร
เอาเหรอฮะ คือพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา ครับผม
นายรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมพร้อมด้วยคอรมอหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ย
จะเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของแอสตราเซเนกา
ความจริงแล้วเนี่ยเลื่อนมาจากวันที่สิบสองมีนาคม
มีนาคมเนื่องจากมีข่าวทั่วโลกเขาบอกให้มีการเจอริ่มร่งริ่มเลือดอะไรกัน
นะฮะหลังที่ประเทศยุโรปเนี่ยเขาบอกพบผู้ป่วยเนี่ย
ที่ฉีดวัคซีนบางรายเกิดอาการริ่มเลือดอุดตัน ครับ
ซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้จะฉีดไม่ไปละ

จะฉีดนี่เลยที่สันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลเลย
คือบำราชนราดูนเนี่ยมาที่ธรรมเนียบเลย
แล้วก็คนที่จะฉีดให้นายกคือนายแพทยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกเนี่ย
ฆ่ากุมารวิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ
จะเป็นคนฉีดให้นายกเองเลย
ในระหว่างที่ลงเข็มให้กับนายกแน่นอนนะ
ลงเข็มคุณพูดคุณพูดเหมือนกับว่าลงเสาเข็ม
โหเหมือนอาจารย์หนู โหนึกว่าสักยันต์ บ้านอะไรอย่างงี้ ลงเข็ม
ในการลงเข็มฉีดยาเนี่ยให้กับนายกเนี่ย

เพราะว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนว่า

ว่าเอาขนาดนายกยังไม่กล้าฉีดเราจะฉีดเรากล้าฉีดได้ยังไง
ถูกเขาบอกอย่างนี้ว่าถ้านายกไม่กล้าฉีดแล้วจะกล้าฉีดกัน
ถูกคำนี้คือเกิดขึ้นกันมากมายเลยจริง
เขาบอกว่าภาพประวัติศาสตร์การลงเข็มลงเข็มวัคซีนนะฮะ
กับนายกตู่เนี่ย ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าสังเกตการณ์ ครับ
แต่จะมีการไลฟ์สดฮะ นายกบอกโอเคจะให้นายกไปเยอะ
นักข่าวไปเยอะแยะเหมือนทุกครั้งไม่ได้ ไม่ต้อง
แต่จะไลฟ์สดผ่านทางเพจไทยคู่ฟ้า ครับ
ซึ่งหลังการรับวัคซีนแล้วเนี่ยนายกจะเป็นการพูดคุยถึงภาพรวม
แล้วก็การขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์นะฮะการกลับคืนสู่ภาวะปกติของประเทศ
เพราะว่าวัคซีนมันคือแบบว่าฮีโร่ที่จะให้ประเทศของเรากลับคืนมาให้มากที่สุดนะ
แล้วคุณอนุทินชาญวิรากูลจะพูดถึงแผนบริหารจัดการภาพรวมทั้งหมดของวัคซีน
ระหว่างคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกับคุณอนุทินก็ไปเล่นหับเฮาห้องเดียวกัน
พูดเลยว่าไอ้แผนพัฒนาบริการจัดการภาพรวมของวัคซีนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์เนี่ยผู้ช่วยโฆษกนะฮะศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
เขารายงานอย่างนี้สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดสิบแปดคนแต่รู้สึกว่า จะมีคนมาอีกร้อยกว่าคนใช่ไหมฮะที่วันนี้รู้สึกจะเป็นที่ไหนนะ
บางแคร์วันนี้ตรวจเก้าร้อยกว่าคนเจอร้อยเจ็ดอะ ครับ เขาบอกว่าตรวจไปแล้วเก้าร้อยเจอร้อยกว่า นะครับ
ซึ่งวันนี้เจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้นยอดรวมของเราเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันห้า คน
แต่เราหายป่วยไป สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน นะฮะ หายเยอะมาก
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนยอดรวมผู้เสียชีวิตของเราตอนนี้แปดสิบเจ็ดคน
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่แปดสิบเจ็ดเป็นคนไทยแต่อายุค่อนข้างจะเยอะแล้วแปดสิบแปดปีแล้วนะฮะ
เขามีโรคประจำตัวเขามีความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเนื้องอกในสมอง
คนในครอบครัวเนี่ยมีประวัติค้าขายอยู่ตลาดพรพัฒน์นะฮะแล้วก็ไม่พบการติดเชื้อของคนในบ้าน

ที่ปฐุมใช่ไหมพี่ใช่ใช่ ใช่ ที่ปทุม ใช่ไหมที่ไหน ปทุมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยดูว่าพรุ่งนี้เป็นวันการประชุมของคอรมอ
การประชุมทุกวันอังคารจะมีการประชุมคอรมอลเนี่ยพรุ่งนี้คนที่ปฏิเสธในการฉีดแน่นอนแล้ว
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณถามเขาถามกลับไงทำไมอะ
ถ้าเขาฉีดแล้วป๊อกไป ทำยังไงอายุ ท่านแก่แล้วอายุท่านก็เยอะแล้ว เดี๋ยวฉีดไปฉีดมาแล้วป๊อก ตุ ยตุย ขึ้นมาเออ เออทำยังไง
ทำยังไงเขาว่าอย่างงั้นนะฮะที่ตอนเนี้ยตอนนี้เขาบอกว่าดูที่พรุ่งเนี้ย
คณะรัฐมนตรีที่จะไม่ฉีดหนึ่งบิ๊กป้อม สองคุณวิษณุนะครับ
เพราะสองท่านเนี่ยเขาบอกอ้างเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านสูงอายุ
ส่วนอีกสองคนที่น่าจับตามองคือคุณนรมนหรือถ้าสมมติเรานึกกันออกคือไม่ออกบอกไม่ถูกก็คือบิ๊กอาย นะฮะรัฐมนตรีบิ๊กอายเนี่ย
นะครับซึ่ง คุณฮะ เขาบอกพรุ่งนี้ขอดูก่อน ขอดูก่อนเดี๋ยวให้คำตอบอีกทีนึง ทำไมอะ ทำไมถึงไม่ฉีด
อีกหนึ่งคนที่รอคำตอบว่าพรุ่งนี้จะฉีดไม่ฉีดก็คือคุณธรรมนัฐ
คุณธรรมนัฐเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะให้คำตอบอีกทีนึงซึ่งอย่างที่บอกว่าสองท่านที่ ปฏิเสธในการฉีดแน่แล้ว
เพราะว่า อายุท่านเยอะแล้วก็คือท่านประวิทย์วงสุวรรณรองนายก
ท่านบอกว่าถ้าหมอให้ฉีดท่านก็ฉีดได้นะฮะ แล้วก็เราต้องไปดูกันต่อว่าคุณหญิงกัลยา
โสพลพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาคุณประพัฒน์โพธสุทนนะฮะรัฐมนตรีช่วยเกษตร
ส่วนรัฐมนตรีที่ยังไม่ตัดสินใจก็คือคุณหญิงกรยาเนี่ยไม่ฉีด
คุณสุชาติเหรอฮะน่าจะต้องฉีด ต้องฉีดต้องฉีดใช่ไหม
สุชาติฉีดนะ คุณสุชาติฉีดนะ อะไรนะ ต้องฉีด คุณสุชาติไม่ได้เป็นคอรมอ.
ท่านรองประธาน ต้องฉีดอยู่แล้วเธอ มดบอกให้ป๊าฉีดไหม
หลังจากคอรมอเสร็จก็จะเป็นกลุ่ม ก็จะเป็นทางด้านสสมาแล้วต้องเป็นคอรมอก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่าคุณวันนี้คือคุณหญิงกรยาสมพรพาณิชย์ก็ไม่น่าจะฉีด
เพราะอายุท่านเยอะพอสมควรแล้วคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาเนี่ย
ก็ไม่น่าจะรัฐมนตรีช่วยเกษตรท่านก็ไม่น่าจะฉีด
นะฮะก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปดูว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
แล้วก็เป็นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับกับ

แต่พรุ่งนี้เขาจะมีไลฟ์สดผ่านของเพจไทยคู่ฟ้านี่ครับ

ซึ่งที่ฉีดแน่คุณศักดิ์สยามชิดชอบเขาต้องฉีดอยู่แล้ว
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมเพราะว่าอยู่ภูมิใจไทยนั่นเป็นความ
หรือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาก็ต้องฉีดอยู่แล้ว

หรือพรุ่งนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมท่านก็ต้องฉีดอยู่แล้วอะไร
คุณวราวุฒิหรือรัฐมนตรีโป้งเนี่ยวราวุฒิศิลปะอาชา
รัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ต้องฉีดเหมือนกัน
คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะฉีดกันพรุ่งนี้นะฮะก็ต้องติดตามว่า
พรุ่งนี้รัฐมนตรีมีใครฉีดกันแล้วบ้าง ครับผมนะฮะ
มาทางด้านเรื่องของคุณปลาวานกันบ้างดีกว่า
เป็นข่าวมาในตั้งแต่ช่วงเช้านะครับผมที่ผ่านมา
เผยยังไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์นะครับผม
คุณปราวานศรีพันวาลุยตรวจที่เกิดเหตุ
จากกรณีที่นายวรสิทธิ์อิสระนะครับผมหรือว่าปราวาน
นะครับนักธุรกิจหนุ่มไฮโซแล้วก็ผู้บริหารโรงแรม
ศรีพันวาจังหวัดภูเก็ตนะครับผมขับรถเก่งเสียหลัก
กโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางบริเวณ
ใกล้โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อนะครับถนนศักเดชนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะถูกนำตัวส่ง
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับแล้วก็พักรักษาตัว
อยู่ในห้องไอซียูตามที่เสนอข่าวไปแล้ว
นั้นนะครับผมล่าสุดครับในแพทย์เฉลิมพงศ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเปิดเผยเกี่ยวกับ
อาการของนายวรสิทธิ์นะครับว่าขณะนี้เนี่ย
อาการของผู้ป่วยรู้สึกตัวดีครับแพทย์เอ็กซเรย์สมองแล้ว
พบว่าไม่มีเลือดคั่งนะครับแต่ต้องรอตรวจเช็คอย่าง
ละเอียดอีกครั้งหนึ่งทางด้านเจ้าที่ตำรวจฮะ
สพวิชิตนะฮะนำโดยพันตำรวจเอกประเทืองนะครับ
ผลมานะนะฮะผู้กำกับการสภ.วิชิตนะครับ
พร้อมกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีเนี่ย
ได้เดินทางไปตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเก็บหลักฐานต่างก่อนจะสรุปสำนวน
โดยตรวจสอบเสาไฟส่องสว่าง
ที่มีร่องรอยการถูกชนของนายวรสิทธิ์
ตลอดจนพื้นถนนเพื่อนำไปประกอบกับสภาพรถนั่นเองนะฮะ
พันเอกประเทืองเนี่ยกล่าวว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย

ทราบว่านายวรสิทธิ์โดยขณะนั้นเนี่ยไม่รู้สึกตัว
แล้วก็กำลังได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย
จากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเราให้ความสำคัญไปที่ความปลอดภัย

ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอลในร่างกาย

ทั้งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
สภาพถนนศักเดชนะครับผมนะฮะ

ค่อนข้างเรียบไม่ค่อยมีหลุมมีบ่อ

แล้วก็ประกอบกับถนนเนี่ยมีโค้งหักศอกหลายจุดนะฮะ
จนถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งที่จัดว่าอันตรายนั่นเอง

ทางแพทย์บอกว่าสแกนสมองแล้วไม่พบเลือดคั่ง

นะครับผมนะฮะแล้วก็หลายต่อหลายคนก็สงสัยว่ารถหรูของคุณปาวานเนี่ย

ชาวเน็ตก็ไปแบบสอบถามกันมา
ใช่ไหม อ่าเขาบอกว่าตอนนี้คือชาวเน็ตเขาอยากรู้ว่าทำไมรถมันหน้าตาประหลาดแล้ว
เหมือนกับตัวจริงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะแต่เขาบอกเป็นอิมเพซ่าซูบารุ คุณเคลลี่โสดแล้วเนาะ เคลลี่ธนภัทรไงเธอ เคลลี่ไหน
เลิกแล้ว เออ สองปีสองปีเราเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเองนะ นี่ไง เหรอ เอาเพิ่งแต่งกันไม่เท่า เอ้าทำไมอะ
เขาบอกว่าเนี่ยสะพัดตอนนั้นที่มีข่าวอักษรย่อว่าเตียงหัก
ตียงหักเตียงหักนี่ไงออกมาเฉลยแล้วก็คือเคลลี่เลิกกับน้องนายแล้ว
หลังเพิ่งวิวากันได้สองปีเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยสักสามสี่เดือนเนี่ย
ถ้าใครไปดูในแบบออนไลน์สื่อออนไลน์สามเดือนเนี่ย
ก็ไม่เห็นภาพที่เขาลงคู่กันเลยเพราะฉะนั้น
ก็ต้องรอความจริงจากทั้งสองฝ่ายว่าเขาจะออกมาพูดว่ายังไงนะฮะ

อีกหนึ่งเรื่องที่มันอาจจะเหมาะกับพวกเราจริง
วันนี้ขอพูดสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับค่าขั้นตอนยื่นทบทวนสิทธิ์
มสามสิบสามเรารักกันอันนี้คือเราถ้าสมมุติคนส่งประกันสังคม
ใช่วันนี้เขาประกาศคนที่ได้รับไงคุณแม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปรอลุ้นอีกรอบคือวันที่ห้าเมษายน
หลังจากมาตรการนะฮะสามสิบสามเรารักกันเนี่ยเปิดให้ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม
ระบบประกันสังคมเนี่ยเขาบอกว่าอะลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้ว
ตอนนั้น สี่พัน บาท สี่พัน บาทเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคม
โดยวันนี้นะฮะสิบห้ามีนาคมกระทรวงแรงงานได้ประกาศผลการคัดกรองสิทธิ์
แล้วหลายคนบอกอ้าวฉันก็ตกงานฉันก็เคยส่งประกันสังคม
ฉันส่งประกันสังคมมาตั้งหลายปีแล้วทำไมฉันไม่ทำไมฉันไม่ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าคุณเนี่ยมีโอกาสตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ
สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านก่อนดีกว่าเราพูดถึงผู้ที่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านการคัดกรองสิทธิ์ก่อน วันนี้คุณสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ใหม่ได้นะ
ถ้าสมมุติคุณไม่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเราเราส่งประกันสังคมมาตลอดถูกต้องไหม
หลายคนเคยเป็นพนักงานเราแม้กระทั่งไม่ใช่พนักงานประจำ
ส่งประกันสังคมได้ คนที่ส่งประกันสังคมมาตลอด อ่าใช่

ปรากฏว่าเขาจะมีกลุ่มปุ่มเมนูอยู่ปุ่มหนึ่งทบทวนสิทธิ์
ไอ้ปุ่มทบทวนสิทธิ์เนี่ยมันจะเป็นปุ่มสีเหลือง
คุณกรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะฮะ
ชื่อคุณกรอกเป็นภาษาไทยเลยนามสกุลภาษาไทยวันเดือนปีเกิด

กดทบทวนสิทธิ์อันนี้แหละสำคัญคือคุณยังไม่ได้สิทธิ์
คุณลองทบทวนสิทธิ์แล้วก็รอตรวจสิทธิ์ว่า
ผ่านการทบทวนหรือไม่ผ่านเว็บไซต์โดยจะดูผลได้
ก็คือเดือนหน้า ห้า เมษายนนะครับส่วนขั้นตอนหลังยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยมีดังนี้
มีนาคมถึงสี่เมษายนเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบข้อมูลก่อนว่า
ของคุณตกงานจริงไหมเป็นยังไง
แล้วก็จะมีการคัดกรองสิทธิ์ผู้ที่ได้รับสิทธิ์
มีนาคมผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
ผลการขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ผ่านเว็บไซต์เหมือนเดิมฮะ
เมษายนนะฮะผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยคุณจะต้องกดยืนยัน
คุณจะต้องกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะฮะ
เมษายนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็จะได้รับเงินงวดแรกคือเดือนละ สี่พัน บาท
คือวันนี้กลุ่มแรกที่เขาลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยวันนี้เขาได้หนึ่งพันกันแล้ว
เขาได้เริ่มใช้กันแล้วซึ่งจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะมีเขียนว่าอะ
ไม่ได้รับสิทธิ์เอกสารไม่ครบบัตรประชาชนไม่ตรงเนี้ยคือจะมีกลุ่มสีเหลืองให้เรา

เพราะถ้าเกิดคนที่ได้เนี่ยตัวหนังสือมันจะเป็นสีเขียว
ถ้าได้รับสิทธิ์ก็จะมีงวดที่บอกทุกวันจันทร์

เลยไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณทบทวนสิทธิ์ของคุณนะครับเพราะหลายคนเนี่ยที่เคยส่งประกันสังคมอันนี้คือสิทธิ์ของคุณ
คุณแค่กดทบทวนสิทธิ์เราบางคน อย่างเราสองคนนี้ส่งประกัน เราส่งมาเท่าไหร่แล้วล่ะ สู้ตายนะ
วันนี้คนที่เขาไม่ได้เขาก็บอกว่าน่าจะได้ทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันไม่เงิน แต่เงินมันไม่เกี่ยวเงินประกัน สังคมนะคุณแม่พี่หนุ่มมีประกันสังคมไม่มี
เพราะนี่เป็นเงินของรัฐบาลที่ได้ พี่หนุ่มเปิดบริษัทนะมีไหม ไม่มี อืม ที่ไม่มี เหรอ อืม ต้องถามทาง เพราะว่าอันนี้เป็น นี่เป็นส่วนของรัฐบาลที่ support มาแต่เงินประกันสังคมไม่เกี่ยวนะ
เงินประกันสังคมก็คือเขาก็จะลดให้ไงที่คือเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ประกันสังคมที่เราผ่านมา
คนที่มีประกันสังคมเราจะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ถูกต้องไหมล่ะ อันนี้คือกลุ่มสุดท้ายที่รับการเยียวยา
ก็คือคนที่มีเคยส่งประกันสังคมมาเนี่ยแหละ มาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะคุณทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ สามารถ
ก่อนสงการเราจะได้มีเงินไปเที่ยวกันเนี่ยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับเงินงวดแรกเนี่ย สี่พัน บาทต่อเดือนนะฮะ โอเค มาก ใหญ่ สิวอะพี่
มากดูดิ โห นี่รอสุกนะพี่หนุ่มรอสุกแล้วบีบแป๊ะ มดบีบสิวหน่อยบีบสิวพี่หนุ่มหน่อย เออ หนุ่มไปไกล บีบหน่อย ๆหนุ่มไปเอาที่จุกกด

ว่ากันนะ ไม่อายุห้าสิบแล้วยังมีสิวนี่เธอ หลับในรถไงพี่หนุ่มหลับในรถ
ริงขึ้นมาจริง แต่ว่าฮอร์โมน ฮอร์โมนมา ฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมน ล้างหน้า หรือฮอร์โมนเพศชายไม่มีแล้ว ไม่

เข้าหาหมอสู้ตายรีวิวคลินิกต่าง หมออะไรมา โอ้ทำนะ

พ่อฉันลอยมาเลยอะจริงจริงจริง มีวันโอ้ถ้าช่วงแบบว่าถ้าสมมติแบบไม่ไปหาหมอเก็บหน้า เออจริงเหรอโอ้ โอเคเอาพัก
กันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า เลขขายดี นัมเบอร์วัน ครับ นี่ รถทะเบียน
บิ๊กป้อมว่ะ โอ้ย ไงเธอ นี่ไง ครับผม ที่เราเคยอ่านตอนนั้น
แค่มุดเข้าไปใต้รถไงเดี๋ยวช่วงนี้เขาบอกมาแน่
ถูกต้องช่วงหน้าครับ

อ่ากำลังคุยถึงอังคารคุมโปง
โอ้สุดยอด ฉันภูมิใจแล้วก่อนตายเธอ

ไม่ตายเลย ไม่ ที่ผ่านมาไม่เคยมีผลงานการ แสดงดี
ไปเลยได้ได้ภูมิใจแล้วก็ไปเถอะ

คนชมเยอะ จริงได้มีผลงานการแสดงดี
ภูมิใจก่อนตายก็ภูมิใจแล้วก็ไป เพราะว่า

ยังไม่อีกเยอะ คุณเล่นหลายเรื่องเหมือนกันเนอะ

ที่คุณเล่นเป็นอะไรจะไปไปข่มขืนเขาใช่ไหม

ไปซื้อบริการทางเพศ อ๋อ เออใช่

วันนี้เราจำกันได้ว่าตอนที่

รับเพราะว่ามันอยู่ใกล้โค้งไก่คลอง

หรือเลขทั้งหลายที่เกี่ยวกับรถของบิ๊กป้อม
กระทั่งรถติดตามของบิ๊กป้อมเนี่ย

มุดไปมุดมามุดไปมุดมามุดไปมุดมา

ปรากฏว่าวันนี้
งวดสิบหกมีนาคมในแผงลอตเตอรี่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาธเนี่ย
ทุกคนไปตามหารถทะเบียนบิ๊กป้อม
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ทะเบียนรถ
ไม่ใช่ไปตามหา รถเปลี่ยนบิ๊กป้อม
ลอตเตอรี่ทะเบียนบิ๊กป้อมเนี่ย
ซึ่งงวดนี้กระแสมาแรงมากเพราะว่า
สามศูนย์สอง คันนี้ด้วยนะคันนี้ด้วยป่ะ
อันนี้น่าสนใจกว่าเจ็ดเจ็ดเก้าอะน่าสนใจ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย

๗๗๙๙๗๗เนี่ย

สลับสลับไปสลับมาได้ได้ประมาณสักหกหน้า

เจ็ดเก้าสาม สามศูนย์สอง

ขอให้ใช้คำว่าหนึ่งชุดห้ามเรียกคำว่าหกหน้าไม่ได้ หก
ตอนนี้รถบิ๊กป้อมนะ

ราคาสูงถึงเป็นสองเท่าตัวแล้วนะ

เออเออเออแหมยิ้มแทรกเลยนะ

โหมีลิขิตขีดค่าเองด้วย

เออเอ้าไปดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
สาวอะไรเนี่ยสิบเก้าสุดอั้น

ตั้งแต่ผมรู้จักคุณไม่มืออาชีพเลยคุณหนุ่ม

มดเขาอยู่ในห้องแต่งตัวเขานั่งอ่านตลอด
โอ้ยเหรอกูเห็นด่านั่งเมาด่าคน

เอ้าไปดูเรื่องนี้นะฮะ
สาวสิบเก้าสุดอั้นปวดท้องน้ำเดินคลอดลูกสาว
ในรถกลางตลาดเลยนะครับ

ประชาร่วมใจนครศรีธรรมราชเนี่ย

แล้วก็ปรากฏว่าไปเกิดน้ำเดินใกล้คลอดนะฮะ
ครับ ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบในตลาด

ก็ไปพบรถเก๋งทะเบียนกไก่สบฤษี

กำลังช่วยประถมพยาบาลหญิงท้องแก่คนนี้อยู่นะครับ

ไปพบน้ำคล่ำเนี่ยไหลเยิ้มออก มานะฮะอืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยตัดสินใจทำคลอดทารกนะครับ

น้ำหนักเนี่ย สองพันสี่ร้อย กรัมนะครับ อืม
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราช

จากการสอบถามญาติของนางสาวกนกพรก็เปิดเผยบอกว่า
นางสาวกนกพรเนี่ยตั้งครรภ์ครั้งนี้ได้เป็นครั้งที่สองแล้ว
จู่เนี่ยเกิดปวดท้องกระทันหันแล้วก็ปวดท้องอย่างรุนแรง
แล้วสุดท้ายแล้วน้ำค่ำเนี่ยก็แตก นะครับ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแล้วก็ทำคลอดในรถคันดังกล่าว
ครับผม เนี่ยนะฮะชาวบ้านก็มาดูมุงดูกันนะ
แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับส่วนคนที่สนใจเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับกไก่สบศหกห้าสามเจ็ดอ่าฮะ
หกห้าสามเจ็ดนี่แดงอย่างนี้ นะครับผม
มีเจ็ดมีสามอีกแล้ว อ่าส่วนบ้านเลขที่ก็สามหนึ่งสอง
ฮะนะครับผมไปหาเจ้าเอี้ยงนะเจ้าโอเลี้ยงหน่อยดีกว่า ครับ
เจ้าโอเลี้ยงนะฮะนกเอี่ยงดังใบ้แม่นถูกกันหลายงวดติด
นะครับผมวันนี้นะฮะที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่า
อยู่นานว่าเจ้าโอเลี้ยงจะจิกได้เลขอะไร ล่าสุดจิกมาเรียบร้อยแล้วครับสามเลขด้วยกันนะครับ เลขหนึ่งฮะเป็นอ่าสองหนึ่งแล้วก็เก้าครับสามหมายเลขนี้สองหนึ่งเก้าสำหรับ
เจ้าโอเลี้ยงเนี่ยเป็นนกเอี่ยงดำฮะอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน ก่อนหน้านั้น
เนี่ยตกลงมาจากรังครับโดยลูกศิษย์วัดเนี่ยได้เก็บไปให้เจ้าวาด
ได้เลี้ยงดูนั่นเองที่ผ่านมามีประชาชนอ่านี่ฮะจิกใหญ่เลย
มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับรู้งาน นะครับ
อ่าตอนนี้อารมณ์ไม่ดียังอารมณ์ไม่ดียังไม่ได้ยังไม่ได้เลิกนะครับผม
ซึ่งที่ผ่านมามีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้พระขอพร
แล้วก็มักจะแวะไปเล่นกับเจ้าโอเลี้ยงนี่แหละครับ
ก่อนจะให้เสี่ยงทายจิกตัวเลข
แล้วก็ถูกรางวัลติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
อืมซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยให้เลขมาแบบเบอร์เรีย
เลยห้าหกเจ็ดงวดนั้นก็ถูกด้วย นะครับ นี่ฮะ
ย้ำไปความเชื่อนอกระบบนะคะก็แล้วแต่วิจารณญาณ

ไหว้ก่อนหนึ่ง ไม่ใช่วันครูเมื่อไหร่อะ

ก็คงไม่มีมดดำในวงการพิธีกร

ไม่ มันทำให้เรารู้ว่าการแบ่ง ผมมาดมจาก
ว่าลูกค้าคนไหนเธอแฮปปี้
วงจังหวะในการเข้าหรือว่าจะหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
หอมจริงนะ หัวม้า โอ้โหเป็นไง โอ้โห

สุดยอด นะชอบไหม คุณแม่กำลัง
คุณแม่กำลังจะมีผลงานในการแสดงที่ได้ฝากไว้กับแผ่นดินใช่ไหมคะ

หอมไหมล่ะโคตรหอมเลยบอก หอมพี่

ไม่ ภาพประวัติศาสตร์คุณแม่วันนี้แม่คนดังของฉัน จำนมหน่อยได้ไหม

สวมกอดคุณสรยุทธ์นะฮะโอเค
โอเค ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ในฐานะตัวเองแบบเมื่อก่อนนี้ตื่นเช้าก็ต้องเจอเขา

ก็คือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาซึ่งเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
เขาหายไปประมาณสักสามปีเนาะ

เป็นปกติอะไม่ว่าเราจะเป็นใครพิธีกรคนอื่นอะ
ไปแล้วก็คือมันไม่มีการเรียกร้องอะ
ต่อให้รายการจะเคยดังหรืออะไรก็แล้วแต่เราดูสินัก
เขาถือว่าเป็นสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะ
ที่แบบว่าจบไปปุ๊บแม้เขาหยุดไปสามสิบ
ทุกวันยังมีคนเรียกร้องเขากลับมา

ซึ่งไม่เคยเกิดปรากฏการณ์นี้ในวงการบ้านเรานะฮะ
ที่แบบว่าพิธีกรหรือคนข่าวคนไหนที่แบบว่าหยุดหยุดงานแล้ว

แต่เดี๋ยวสักพักนึงคนก็จะลืม
แต่สรยุทธ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบคนไม่ลืมว่ะ

คนก็บอกเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่ก็จะกลับนะฮะ
เป็นภาพที่แฟนข่าวเฝ้ารอก็คือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ก็ได้รับการพิจารณาพักโทษโดยเหตุพิเศษครับ
เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
เช้านี้ก็คุณสรยุทธ์เนี่ยก็เดินทางมาที่สตูดิโอทำรายการเลย

ใช่ก็คือเข้ามาที่ที่ช่องเมื่อ ช่วงเช้านะครับ อืม
ก็มาพบผู้ใหญ่แล้วก็มาทักทาย ลูกน้องทีมงานคนทำข่าว
มาเจอทางคุณไก่พาศิษย์มาเจอทางน้องไบท์นะ
แล้วก็ได้เจอคุณหมวยอริสลาแล้วก็ได้เจอผมด้วย
คือเอาง่ายก็คือรายการเรื่องเล่าเช้านี้นั่นแหละเราชุด
มันคือนาฬิกาปลุกของคนประเทศไทย ถูกต้อง

ทุกคนแล้วก็แบบว่าแน่นอนน้องไบร์ท

ไปไปเยี่ยมพี่ยุทธ์ตลอดไปไปรับพี่ยุทธ์เลยด้วยซ้ำไป
ก็มีรูปอยู่แล้วก็มีคุณไก่พาสินที่คุณบอกเนี่ย
โดยระบุแคปชั่นว่าที่เดิมที่คิดถึงพี่ยุทธ์

หวนคืนสตูดิโอเรื่องเล่าทักทายน้องนี่นะครับ
คุณหนุ่มกัญชัยแม่คุณก็โพสต์ภาพ

คือพี่ยุทธ์เนี่ยแกมาเช้ากว่าผมอีกนะ

พี่น้องที่ทำงานร่วมกับแกอะไรอย่างนี้
แล้วตัวผมเองเนี่ยพอไปถึงเสร็จก็รู้ว่าพี่ยุทธมานะครับ
ก็เลยโทรหาคุณหมวยบอกว่าพี่ยุทธ์อยู่ที่ชั้นไหน
ก็รู้ว่าพี่ยุทธ์อยู่ที่ชั้นเก้าอยู่ในสตู
ผมก็เลยไปหาแกก็ไปเจอก็ไปไปกราบแกไปไหว้แก นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าแกเป็นคนเก่ง
เก่งจริง ถูกต้อง
พี่นะฮะ ก็แล้วแกจะกลับมาทำรายการเมื่อไหร่
น่าจะเร็วนี้แต่ตอนนี้คือแกต้องหยุดพักสักแป๊บหนึ่งก่อน
เพื่อที่จะดูทิศทาง ของข่าวเป็นอะไรยังไง

ปีเลยเหรอ เนี่ยคุณแม่ ห้าปีตั้งแต่ชั้น เขาบอก กว่าด้วยมั้ง น่าจะกว่าฮะน่าจะ

กว่าจะห้าห้าปีหรือหกปีแล้วมั้ง มดดำ นี่ครับผม
นานมากนานมาก ก็ดูสิปกติรายการน่ะ

แล้วจบแล้วก็จบไปจบแล้วก็จบไป
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมี มี ใช้เขาอีกตัวได้ไหมหรืออีกคนอีกตัว
นะที่ชื่ออีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยนะ
ก็เอาของผมไปเอารูปผมไปลงอีกแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าเป็นภาพแรกเนี่ยนะที่ก่อนพิยุทธ์บอกว่า

พอภาพที่สองก็ยังกรอบพิยุทธ์มันบอกว่าไงรู้ป่ะ
ขอบใจมากหนุ่มแล้วระบำไก่จะเต้นเมื่อไหร่ล่ะ
และภาพที่สามบอกว่าพี่ยกมือไหว้ยุทธกำลังจะกลับ
ตายจริงนึกขึ้นได้ต้องรีบไปธุระไว้คุยกันวันหลังนะ

ครับผม เนี่ยอีเจี๊ยบเรียบด่วน

แน่นอนเดี๋ยวรอดูคืนนี้เจอวูฟเป็นไง

ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวพี่นี่ไงเดี๋ยวพี่หนุ่มก็กลับไปรับแม่ไง

ฉันหยุดไปสามวันตอนนั้นรายการฉันจะเป็นบ้าเลย
จริงคุณไม่หายสักห้าปีเดี๋ยวพี่หนุ่มไปรับไหม ไม่จริงคือ

ก็ไม่อยากได้ภาพอันใหม่เดี๋ยวพี่หนุ่มไปรับ เอามี story ใหม่ๆเนาะ โอ้ย ถ้า
ห้าปีหนุ่มก็หกสิบแล้วนะแซยิตพอดีเลยนะ

ก็รอติดตาม เขาทำรายการไหนเช้าเหรอ
รอติดตามยังบอกไม่ได้
เดี๋ยวต้องดูที่ดูพี่ยุทธ์ตัดสินใจว่าจะเอายังไง
ด้วยความพร้อมของพี่ยุทธด้วย เดี๋ยวรอแต่ว่าคือไม่ไปไหนก็คือทำแน่นอน

เดี๋ยว รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะเสียงเดิมๆความรู้สึกเดิมๆ

แล้วก็ในรูปแบบของข่าวของช่องสามเนี่ย
จะเปลี่ยนเป็นยังไงจะทำยังไงจะอะไรยังไงต่อไป

พี่หนุ่มอาจจะไปอ่านตอนตีหนึ่งหรือว่า

ไม่อ่านข่าวต้นชั่วโมงตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า อ๋อเหรอ

เบรกนิวอย่างนี้เหรอ

คือตอบไม่ได้จริงคืออยู่ที่ตัวพี่ยุทธ์เอง

มาถึงเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนดังกันบ้าง
จับตาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลุดวงโคจรเดิมครับ
มีหนุ่มน้อยดามหัวใจเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีการบ้านให้ชาวเน็ตได้วิเคราะห์กันอีกแล้วนะครับ
สำหรับเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดนะฮะ
ได้ออกมาเมาส์ข่าวเกี่ยวกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ
โดยระบุว่าถ้าแม่มีความรักใหม่ก็ดีใจกับแม่
เห็นแม่โสดเลี้ยงลูกมาตั้งหลายปี

วันนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าแม่มีหนุ่มใหม่แล้วนะ

แถมอายุผู้เนี่ยน่าจะน้อยกว่า

และมีคนดูแลปลอย่าขุดคุยรักของแม่
อยากให้แม่อยากให้แม่ชิวแค่ร่วมยินดีก็พอ
งานนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์
คาดเดาตัวย่อกันเพียบเลยครับ

งจี้รู้ไหมเนี่ย นะคะ ไม่ก็พอเสร็จแล้วก็คนก็
เสียงปลอมนะครับคุณอะครับผม รู้ไหม
ไม่รู้พี่ก็แม่เลี้ยงเดี่ยว เยอะอยู่นะ ถามจี้

ต้องตามดูเมนต์แต่ก็อย่างถามไปหลายคน
เขาก็ที่คิดอยู่ก็ไม่ใช่

ก็เป็นอีกคู่รักหนึ่งของวงการบันเทิงนะครับ

สำหรับคู่ของคุณคิมเบอรี่กับคุณหมาก
ครับล่าสุดก็อดลุ้นไม่ไหวนะครับว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าก็รอคอยกันมานาน
นี่เห็นไหมเอาไหนอะ

หรือเปล่า อืม ใช่เพราะหนุ่มหมากเขาก็สร้างที่บ้านที่เชียงใหม่ด้วย อ๋อพร้อมหมดแล้ว
ใช่นะฮะตรงนี้นะครับ อืม โอเคพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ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

มาถึงอีกแล้วครับงานนี้เหล่านักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
นะครับผมก็ต่างหาเลขเด็ดมาลุ้นเช่นเดียวกับคุณสุนารี
ราชศรีมาล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมานะครับผมได้เอาเลขเด็ด
มาแชร์ให้กับแฟนคลับนะครับผมพร้อมกับเขียนแคป ชั่นว่า โอ้สามห้า
คุณรัฐบาลคะกรุณาออกให้ตรงกับที่สุที่ศูนย์เนี่ยซื้อ
ด้วยนะฮะสิบหกมีนาคมวันเกิดศูนย์งวดนี้ศูนย์ขอนะฮะ ซื้อ
เต็มเลยนะ เอ อ เนี่ยนะมันต้องอย่างงี้สิวะคน เจอผม เฮ้ยห้า สามอะเออ ห้าสาม สาม ห้าเหรอคะ
จริงมึงเนี่ยคนจริงสองพันยี่สิบเอ็ด มันต้องโชว์ก่อน หมายว่า
ซื้อแล้วโชว์เลย ซื้อแล้วโชว์เลย เธออย่าไปแวะกัดเขา
เอาแหวงกัดอะไร ผมแหวงกัดอะไรผมพูดคำนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ยังไงก็ผมก็พูดตรงๆอะ ชื่นชมชื่นชม
พี่สุผมชื่นชมพี่สุคุณเกี่ยวอะไร โชว์เลยอืมเออ โชว์เลย
ครับผม เขามารายการคุณยัง ไม่มา สวดมนต์ห้าพันจบ ไม่มา
นางบอกนางต้องสวดมนต์ห้าพันจบ อืมอย่านะ
เดี๋ยวเขาบอกให้ลบเทปทิ้งนะ พูดไม่ดี อุ้ย ลบเทป
เดี๋ยวค่อยลบคลิปทิ้งนะ ทำไมเขาคลิปที่อ๋อที่แบบว่าเป็นนำเส

สุขุมวิท ซอยสี่ ครับ เปิดคอร์สสอนภาษาใต้นะครับ

อ่าเดี๋ยวลองไปฟังมีไหม อ่าลองฟังดูนะครับ อ่ามีค่ะ

ที่ daddy ที่ daddy ชอบกิน

พันพรื้อ พันพรื้อ พันพรื้อ พันพรื้อ

พือ พันพือ
หรือ อย่างชัว ไม่ใช่ อย่างชัว แปลว่า ลองคิดสิ อย่างชัว อย่าง

ไปทำสเต็มเซลล์ได้ต้องเก็บไว้หมดเลยนะ นี่โชว์เดี่ยวเปียโนนะ Baby Shark Baby Shark Baby Shark

กลายเป็นกระแสดราม่าที่ถูกจับตามองมาตลอด
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างดิวอริสรากับเซบาสเตียน
ไผ่ก็บอกแล้วไม่ได้เป็นแฟนกัน

ซึ่งวันนั้นคุณไผ่เขาก็ออกมาเปิดใจกับทางรายการของเราเนี่ยนะครับ
ว่าเฮ้ยรูปแหวนวงหนึ่งการ์ดซึ่งกล่องแหวนนั้นคล้ายคลึงกับแหวนที่ดิวอะ

ล่าสุดเจ้าตัวไขข้อสงสัยฮะชาวเน็ตนะครับ
ผ่านช่องยูทูปดิวอริสลาว่าเหตุการณ์วันนั้นมีการทะเลาะกันจริง
ซึ่งเกิดจากการเข้าใจผิดทั้งหมด
ว่าอย่างนั้นโดยแฟนนุ่มเนี่ยพยายามจะง้อนาง

ก็เลยเกิดเรื่องดราม่าหนักนะฮะ

หนุ่มหนุ่มสคริปต์เธอจะยกโต๊ะทำไม
ไม่ผมคิดว่าอะไรมันติดอยู่ข้างในฮะ

ตนเลยเป็นฝ่ายที่จะพูดคำว่าเลิกก่อน ครับผม
จากนั้นก็เริ่มเป็นข่าวแฟนหนุ่มก็ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์นั่นแหละ
ก็เลยดึงเอามาเป็นประเด็น

จนหลายคนเนี่ยนะฮะโยงหมายถึงดิวหรือเปล่า

ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าแหวนวงนั้นเธอไม่ได้เป็นคนซื้อให้นะ
แต่มีคอมเมนต์หนึ่งโยงกันไปเองยอมรับมีการให้การ์ดกับพี่ไผ่จริง
แต่ไม่ได้ในเชิงชู้สาว โอเคนะอาจจะเข้าใจผิดกันนะ
มีคนส่งนี่ไหมผมแล้วยารักษาสิวเดี๋ยวผมจะไปซื้อ
เธอบีบเอาก็จบแล้วหรือไปฉีดยาก็จบแล้วเนี่ย
ถูก สิวใหญ่มาก เออ ไม่ฉีดยาแป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ถูกไปเจาะเอาก็ได้ อยากหน้าใสต้องใช้เซวา
ถูก ก็ถึงบอกว่าถ้าหน้าเรียวก็หาหมอแต่ถ้าสมมุติหน้าใสอะ
เซวาเอาอยู่จริง แต่ถ้าสมมติหน้าเรียว นี่อยากหน้าใสต้องใช้
หน้าเล็กเนี่ยอย่างเดียวเลเซอร์หมอเสร็จแต่ถ้าสมมุติหน้าใสเซวา
นี่หน้าใสใช้เซรั่มหน้าซ่ำใช้เรานะฮะ
วันนี้เวลาหมดนะครับสวัสดีนะครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ